คุณผู้ชมคะมาดูร้านอาหารที่จันทบุรีร้านนี้หน่อยค่ะเขา บอกว่าเขามีการเอาอาหารพื้นถิ่นเนี่ยมาปรุงรสแล้วดูนี่เป็น อะไรคะครับ ครับครับ

ใบกัญชาเนี่ยมันเป็นตัวชูรสเป็นตัวชูโรงให้อาหารเนี่ยมันมีความกลม

ชื่อเมนูก็เก๋อันนี้เป็นกะเพราใช่ไหมเนี่ย
ร้านนี้ร้านนี้เขาได้จดตั้งวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอำเภอเขาคิชกูธ
แล้วก็มีวัตถุประสงค์จะปลูกกัญชา
แล้วก็มีสมาชิกก็เริ่มปลูกกัญชากันบ้างแล้วนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์มาผสมผสานปรุงเป็นอาหาร
กัญชามันก็เป็นตัวชูรสให้อาหารอร่อยมากขึ้น
แล้วที่ร้านนะเขามีเมนูขึ้นชื่ออย่างของจันทบุรีเนี่ย
ไปถึงก็ต้องไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง
เด็ดกว่าหมูเรียงธรรมดาก็คือใส่กัญชาตุ๋นน้ำซุปด้วยเตาถ่าน
แล้วเขามีเครื่องเทศเข้มข้นตามสูตรหมูเรียงเลย
ส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือจะมีทั้งน้ำกัญชาใบกัญชา
แล้วก็มีซอสปรุงรสที่มีส่วนผสมของกัญชา

ส่วนเนื้อหมูทางร้านเขาบอกว่านี่ผ่านการหมักนะ
เนื้อหมูเนี่ยจะนุ่มจะเปื่อยยุ่ยเพราะอะไรรู้ไหม

ดังนั้นเนื้อหมูมันจะนุ่มแล้วรสชาติเนี่ยอร่อย
หลังจากที่เติมน้ำซุปที่มันเข้มข้นไปแล้ว

จากเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงแล้ว
ที่ร้านนี้เขามีเมนูไก่ต้มกระวานใส่กัญชานะคุณผู้ชม

การปรุงแต่ละเมนูแต่ละจานเนี่ย
เขาก็จะมีส่วนผสมของกัญชาใช่ไหม
อย่างน้ำซอสก็จะมีส่วนผสมด้วย
รวมถึงใบกัญชาทั้งแบบแห้งแบบสด
ก็เอามาเป็นส่วนผสมของทุกเมนูเลย
แล้วที่ร้านเขาเอากัญชาสายพันธุ์หางกระรอก
เขาซื้อใบสดมากิโลกรัมนึงเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ
ถ้าเกิดว่าอบแห้งเนี่ยราคามันจะพุ่งไปอีกที่กิโลละสี่หมื่นเลย
แล้วก็ต้องซื้อจากสถานที่ที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายอย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายดูสิลูกค้าแต่ละคนเนี่ยนะคะ
โอ้โหทานเป็นใบเคียงคู่กับอาหาร
ราคาของอาหารถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเคียงกัญชา

ข้าวผัดกระเพราใบกัญชาจานละหนึ่งร้อยบาท
หมูชมวงกัญชานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อกจากนี้พิซซ่าก็มีค่ะคุณผู้ชม
พิซซ่าเอยสเต็กเอยแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย

เผื่อใครบอกว่าอยากจะไปแวะชิมที่ร้าน
เอาช่วงสงกรานหยุดสุดสัปดาห์ไปได้นะคะ
ร้านคิชกูดฟาร์มอยู่ที่ตำบลตะเคียนทอง
อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี
หรือว่าจะเข้าไปในเฟซบุ๊กก่อนก็ได้

ก็คือ เฟซบุ๊ก คิชกูดฟาร์ม
นี่พิมพ์เป็นภาษาไทยตามนี้ได้เลยค่ะ

แล้วก็ติดต่อกับทางร้านได้ด้วยนะคะ